พาคุณผู้ชมไปที่กำแพงเพชรครับ

ก็ใช้แท็บเล็ตให้นักเรียนทำข้อสอบ
กดส่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
สะดวกรวดเร็วเดี๋ยวนี้ครูก็ต้องทันสมัย
เด็กก็ต้องทันสมัยนี่นะฮะ

ครูโรงเรียนนครไตรตรึง
แท็บเล็ตแจกให้นักเรียนทำข้อสอบ
ถือเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้
ในการบริหารจัดการเชื่อมโยงครูนักเรียน
สื่อสารกันได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ทำข้อสอบส่งครูแบบนี้ก็ได้นะครับ
โดยผู้มนวยการโรงเรียนพอพินโยแก่งสิรินะครับ
บอกว่าก็ได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตสายใยแก้วทั้งโรงเรียนเลยคุณ
เพื่อความสะดวกนะครับในการใช้ทั้ง ไวไฟ ด้วยนะฮะ
โดยนักเรียนส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตในการสอบ
สามารถสอบได้เร็วแล้วก็รู้ผลการสอบได้ทันที
จากเดิมต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน กว่าคุณครูจะตรวจ
แต่จริงนะผมเคยเป็นอาจารย์เป็นครูกว่าจะตรวจข้อสอบเด็กนะ

ใครเป็นบุตรหลานของคุณครูจะรู้เลยว่าการกรอกคะแนนทีละสองสามช่องและใช้ไม้
บรรทัดวัดว่าสุดท้ายแล้วได้กี่คะแนนตาลาย

แล้วก็พอบอกว่าการสอบผ่านระบบออนไลน์ประหยัดรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายนะครับ
กว่าแบบกล่าวสอบแบบเดิมเยอะเลยไม่ต้องเสียงบประมาณในการพิมพ์กระดาษคำตอบและกระดาษคำถาม
ซึ่งใช้เงินแต่ละครั้งเป็นแสนนะคุณ
ที่สำคัญยังช่วยให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารทั่วโลก
นำไปใช้สร้างบทเรียนที่น่าสนใจให้นักเรียนได้ทันที
ซึ่งสื่อเหล่านี้จะสามารถสะกดให้นักเรียนตั้งใจเรียน
และจดจ่ออยู่กับเรื่องราวที่อยู่ในจอได้ครั้งละนาน
ตลอดจนแปลงการเรียนรู้ให้เป็นเรื่องสนุก
และก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ